มาดูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
คือทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยเขาออกประกาศมาเลยว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้มีส่วนผสมที่เป็นอันตราย
แล้วก็เกิดผลข้างเคียงกับผู้บริโภคก็เลยเตือนผู้บริโภคว่า
ห้ามกินนะห้ามนะคะแล้วก็บริษัทที่ขายบริษัทผลิตเนี่ย
เขาจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนผสมที่มันอันตรายมีอยู่สองตัวที่ออยออกมาประกาศ
ก็คือไซบูทรามีนและบีซาโคดิล
ดังนั้นก็เกิดคำถามว่าสองตัวนี้มันคืออะไร
ผลข้างเคียงมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันอันตรายขนาดไหน
เขาโพสต์อยู่ในเพจเขานะข้อมูลน่าสนใจมากค่ะ
เขามาให้ข้อมูลแบบนี้บีซาโคดิลเป็นตัวอันตราย
ที่เป็นลักษณะของเหมือนยาถ่าย
คือพอกินเข้าไปคุณก็เหมือนท้องเสียค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ออกมาจากร่างกายมันคือน้ำ
มันไม่ใช่ไขมัน
แล้วพอเสียน้ำเยอะเหมือนคนท้องเสียมันโอ้โหเป็นลม

มันไม่ได้ทำให้ผอมนี่ มันไม่ได้ทำให้ผอม
แค่ให้คุณท้องเสียแล้วก็เสียน้ำออกไปเนี่ยค่ะ
ถ้าไม่กินเกลือแร่ชดเชยเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตนะ
อีกตัวหนึ่งไซบูทรามีนอันนี้น่ากลัว
อันนี้เป็นยาลดความอ้วนสมัยก่อนเนี่ยนิยมมาก ครับ
ทำงานด้วยวิธีการกดสมองเหมือนกดประสาทนะคะ

แล้วก็เสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากเลย
มีการถอนตำรับยาตัวนี้ที่มียาตัวนี้อยู่ในส่วนผสมออกจากท้องตลาดทั้งหมดแล้ว
ดังนั้นทุกวันนี้ไม่มีบริษัทยาที่ไหนผลิตขายค่ะ
แต่มันก็มีอย่างนี้แอบเติมลงไปไง
เติมลงไปในส่วนผสมแล้วก็เป็นเหมือนยาลดความอ้วนผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
เพื่อที่ทำการตลาดว่ากินแล้วผอมนะ
มันมีโทษร้ายแรงซึ่งเขาห้าม
ซึ่งพวกนี้ก็ไม่บอกอยู่แล้วไม่บอกออยแล้วว่าผมจะใส่
ใช่ไงคือตอนไปขอออยบอกส่วนผสมมาหนึ่ง สอง สาม สี่ออยตรวจสอบแล้วเออ
ไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายไม่มีผลข้างเคียงไม่อันตรายอะไร
ออยก็รับจดแจ้งมีหมายเลขออยเสร็จสับ
พอได้หมายเลขออยปุ๊บเนี่ยก็ไปเติม
เติมส่วนผสมอย่างนี้เข้าไปโดยที่ไม่แจ้งไม่บอกไม่บอกอยู่ที่กล่องหรอกไม่มี
อย่างนี้ถ้าคนกินเข้าไปนะคุณเขียนมาสอนหนึ่งก็คือจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเราไม่หิวเลยดูสิกินแล้วดีจัง
กับสองกินแล้วถ่ายดีจังเลย นั่นน่ะสิพอถ่ายแล้วมันก็รู้สึกผอมไงหน้าท้องแบน
แต่สิ่งที่ออกไปมันคือสารอาหารของคุณมันคือน้ำมันอันตรายต่อร่างกายนะคะ
น่ากลัว แล้วผลิตภัณฑ์เหล่านี้เขาจะใช้คนที่น่าเชื่อถือ มารีวิวหรือว่ามาโฆษณาให้ ครับ
บางทีถึงขั้นเป็นแบบคนในแวดวงการแพทย์มารีวิวให้คนก็เชื่อคนก็ซื้อสิ
ไม่ใช่แค่พวกดาราเซเลปเน็ตไอดอล
คือนี่เอาแบบพวกคนในวงการแพทย์เลยเหรอ?

ว่าเขาไปตรวจสอบเลขออย.

ก็ขนาดเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้เลยว่าเขาแอบใส่
แต่ไอ้ที่มันแอบใส่ไปเนี่ยมันไม่รู้ไง

ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าในส่วนของ
ถ้าคนที่เขาเป็นตัวแทน

พอเขารู้ข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาว่ายังไง
เพราะว่ามีบางคนบอกว่าเขาเลิกขายตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำนะ

แล้วคนที่เขาซื้อไปกินแล้วมีปัญหาจริง

มีลูกค้ามาบอกว่าโอ้โหผลข้างเคียงนี่แย่เลย
งเวียนหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมอะไรแบบนี้
โอ้โหนะมันน่ากลัวนะครับทุกผู้ชมครับ